พูดถึงแก๊งล่มต้องมีหนึ่งสาวคนนี้นะคะ

เพราะว่าเป็นวันครบรอบ๒๕ปีของเธอ
ใช่อายุเท่าพี่แจ๊คเลยคุณผู้ชม
พี่แจ๊คก็เคยยี่สิบห้าปีเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมพี่แจ๊คหยิกดิฉันออกหน้าจอ
แซวแรงจังเลยนะคะเรื่องอายุสำหรับผู้หญิงนี่ไม่ได้เลยนะคะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้ ได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดพี่แจ๊ค
ก็มีแต่ภาพนะคะบรรดาเขาเรียกอะไร
สปอนเซอร์ต่าง สินค้าโฆษณาต่าง

แล้วก็มีบรรดาเพื่อนมีมากกี้มีคุณป๊อกเนี่ยค่ะมาร่วมนะคะ
ที่มีลูกโป่งเต็มไปหมดนี่แหละค่ะมาร่วมอวยพรค่ะ

เห็นคิมก็มีการโพสต์ข้อความนะอวยพรให้ยายามีความสุข
แล้วก็บอกว่าเขาโชคดีมากเลยนะที่มีเพื่อนที่ดีที่สุดแบบยายา
บอกได้ว่าตลอดเวลาที่ได้ทำงานด้วยกันได้แชร์ความรู้สึกต่าง

แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้จะได้อยู่เคียงข้างกันตลอดไป

คิมก็ขอให้ยาย่ามีความสุขมากนะคะ

เพราะว่าเขาแบบเสียงเขาน่ารักมุ้งมิ้งนะคะ
รวมไปถึงเมื่อคืนนี้สดร้อนเลยทั้งคู่เลยนี่ค่ะภาพนี้

แล้วก็คิมเบอรี่มาร่วมโวยพรน้องยายานะคะ
ขอให้น้องยายาเนี่ยสมหวังในพี่ณเดชน์ละกัน
เพราะว่าเราก็ส่องแล้วส่องอีกนะคะก็ยังไม่เห็นปฏิกิริยาจากทางฝั่งของแม่แก้วแล้วก็ณเดชน์นะคะ

ฉันอัปเดตอีกทีแต่ว่าดิฉันเชื่อว่าเขาต้องมีโมเมนต์หวานแน่นอนแหละ
หวานอยู่แล้วแต่ อาจจะไม่ได้ลงให้ คุณผู้ชมได้เห็นกันหรือเปล่านะ คะแต่หวัง่ ว่าทางณเดชน์แล้วก็ยาย่าจะ ใจดีเนาะลงรูปให้แฟนคลับอย่างพวกเราเนี่ยได้ฟินกันต่อด้วยนะ คะ อืม ค่ะ ใช อืมใช่นะ คะเยิบๆนะคะ